มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็เป็นเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวหนึ่งที่เมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วปรากฏว่า
คุณผู้ชมก็สนใจกันเยอะแล้วก็ส่งความช่วยเหลือกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ ครอบครัวของสี่ยอดกุมารนะคุณผู้ชมจำได้ครับ
เด็กๆสี่คนพี่น้องค่ะ คนโตเนี่ยอายุหกขวบเท่านั้นเอง คนเล็กสุดอายุสามขวบ แล้วก็คนกลางสองคนเป็นฝาแฝดนะคะ อายุสี่ขวบอยู่กันสี่คน เพราะว่าพ่อเนี่ยต้องออกไปทำงานก็ใช้ชีวิตตามลำพังข้าวเคิลไม่มีกินก็ไปขอคุณยายข้างบ้านกิน แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ ก็ปรากฏว่าหน่วยงานต่างๆก็ลงไปให้ความช่วยเหลือประชาชนก็บริจาคกันมา
สี่คนที่เจ้าหน้าที่เขาลงไปดูเนี่ยนะคะปรากฏว่าน้องป่วยมีไข้สูงไอแล้วก็อาเจียนพี่สาวคนโตเนี่ยป่วยก่อนแล้วก็ปิดติดน้องไงเพราะว่าเขาก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะจนทางโรงพยาบาลพรานกระต่ายต้องส่งหน่วยฉุกเฉินรับตัวตอนนี้อยู่โรงพยาบาลกันนะคะทั้งสี่คนเนี่ยสี่ยอดกุมารเนี่ยอยู่โรงพยาบาลกันเด็กไ
อาบน้องอาบน้ำให้ด้วยแล้วก็ทำกับข้าวให้กินด้วย

ไม่ใช่ญาติก็อยู่ข้างบ้านกันก็ไม่มีใครอะ
นะคะเนี่ยแต่ตอนนี้อยู่ในความดูแลของทางโรงพยาบาล
เนื่องจากว่ามีไข้สูงอาเจียนแล้วก็ไอ
คือคุณหมอเขาบอกว่าเด็กน่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่
แต่เดี๋ยวต้องเจาะเลือดดูอีกทีหนึ่งนะคะ

เนี่ยค่ะพ่อก็มาเฝ้าดูอาการแล้วก็มีอาสาสมัครกู้ภัย
ของมูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถานมาผลัดเปลี่ยนกัน
คอยช่วยเช็ดตัวก็มีคนช่วยดูแลนะคะ

หลังจากนี้ก็จะเลี้ยงให้ดีที่สุดนะคะ
แล้วก็ขอสัญญาจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก

ทำไงต่อ แล้วยังไงอีก เป็นพ่อที่ดีของลูกครับ ตั้งใจทำงาน เลี้ยงลูกครับ ยาเสพติด ยาเสพติดล่ะ ครับ ไม่ยุ่งครับ เนี่ยค่ะก็มีผู้ใหญ่หลายๆคนก็มาช่วยดูอาการนะคะ
มามอบสิ่งของมอบเงินสด

งหวัดกำแพงเพชรก็ฝากมาเยี่ยมด้วยนะคะ
นี่เด็กมีตุ๊กตาแล้ว

คงจะเป็นของขวัญที่แบบล้ำค่ามากนะ

อาหารจะกินยังไม่มีเลยตอนแรกนะคะ

คืออยู่กันเขาเรียกไงอยู่กันเองสี่คนทุกวัน
ในพื้นที่แบบว่าเล็กที่บ้าน
พอป่วยทีก็ติดกันง่ายมาก
ใช่ค่ะก็ขออัปเดตยอดเงินหน่อยนะคะ
ยอดบริจาคล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ
เงินอันนี้เขาก็มีการวางแผนเอาไว้ว่า
ถ้าจะเบิกต้องมีสามคนที่ต้องเซ็นชื่อด้วยกัน

นี่ค่ะพี่สาวคนโตดูแลน้องสามคน
ครับ นะครับเงินที่บอกว่าคนที่ถอนได้ไม่ใช่พ่อใช่ไหมนะคะ
ที่บอกล่าสุดนะมีกำนันมีครูผู้ใหญ่บ้านนะครับ